คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับหนุ่มคนนี้นะคะพี่อาร์ตพระสุทธิ์
ต้องบอกว่าขยันทำมาหากินก็ว่ารวยก็ว่าปังแล้วนะคะ
แต่เรื่องโชคลาภเนี่ยโอ้โหแกก็คือนัมเบอร์วัน
คือต้องบอกว่าพี่อาร์ตเนี่ยแกพกดวงเห็งมาแบบเต็มกระเป๋าจริง
ใช้คำนี้ได้นะคะคุณผู้ชมคะจำน้องขนเงินขนทองกันได้ไหมคะ
ชื่อรถกระบะคันใหม่ที่พี่อาร์ตเนี่ยเพิ่งถอยมาหมาดนะคะ
เพื่อนำมาใช้งานร้านคุณชายหมูกรอบคันนี้เนี่ยแหละค่ะ
บอกเลยนะคะถอยมายังไม่ทันครบเดือน
ปรากฏว่าขนเงินขนทองสมชื่อเลยค่ะ
คือแบบพี่อาร์ตบอกว่าโอ้โหขนเงินขนทองแบบฉ่ำวงหยาเลยใช้คำนี้
ดูทะเบียนน้องขนเงินนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ

เลขนี้นะคะดูกันให้ดีเลยค่ะพี่เพราะว่าพี่อาร์ตเนี่ยเขาบอกนะคะว่าปังตั้งแต่วันแรกที่ถอยมา

ถูกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแบบสาแก่ใจไปเลย
งวดล่าสุดนะคะติดติดกันเลยนะคะ
ก็ถูกลอตเตอรี่สองตัวท้ายอีกหกหก
แบบว่าอิ่มน้ำไปเลยนะคะเรียกว่าสองงวดรวมกัน
พี่อาร์ตบอกเลยนะคะปักปังจนถึงหกหลัก
โอ้โหไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
จะว่าอวดก็อวดรอบที่แล้วจะได้ลดค่ารถ
น้องขนเงินขนทองคืนแล้วออกหนึ่งบูธ
แล้วก็น้องก็ให้โชคมาอีกสองงวดด้วยก็เลยแบบ

งวด แล้วเดี๋ยวเราได้โชคไหมฮะ ก็ก็

หล่อด้วยขยันด้วยดวงเห็งด้วยค่ะ
และแน่นอนนะคะความใจบุญยกให้เลยนะคะ

เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยน้องนัทของเราไปทำสกรูปใช่ไหมคะ
จัดเต็มแจกข้าวกระเพราหมูกรอบ สองพัน กล่อง
ร่อยนะอร่อยเราได้ชิมแล้วน้ำจิ้มเลิศมาก
ต้องนะคะคือให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครบ้านเกิดพี่อาร์ตเนี่ยแหละค่ะ
คือตอนแรกบอกว่าจะจบที่ สองพัน กล่องนะคะ ไปไปมาคือแจกติดใจ
ชาวบ้านก็บอกอร่อยพี่อาร์ตเลยบอกว่าปิดจ๊อปที่ สองพันห้าร้อย กล่อง
และด้วยความตั้งใจของตัวเองค่ะที่ทำแบบนี้สองเดือนครั้ง
แล้วก็ย้ำนะคะว่าแจกฟรีให้ชาวบ้านด้วยโอ้โหใจบุญจริง
ฟังเสียงหน่อยค่ะอุ้ยถอดเสื้อนับเงินเหมือนเล ย โอ้ย

พอดีมีมีคนมาทำร่วมทำกับเราด้วยเราก็เลยแบบได้กำลังที่เยอะ
คิดวางไว้ว่าสองเดือนครั้งคิดว่านะคิดว่าประมาณสองเดือนครั้งหนึ่งจะทำ
แต่ก็อยู่ที่ปริมาณของของของว่าเราจะทำเยอะขนาดไหน
อาจจะพันหนึ่งสองพันหรืออาจจะถ้าเกิดได้ได้หลายองค์กรอาจจะเป็นห้าพันเลย
ได้ทีเดียวแบบตูมให้แบบเออยิงกันยาวไปว่า
รอบที่แล้วเราทำ สองพันห้าร้อย กล่องเริ่ม สิบโมง ยังไม่เที่ยงเลยหมดแล้ว

รู้สึกว่าเออครั้งหน้าถ้าเกิดมันยิงยาวแล้วเริ่มสักสิบเอ็ดโมง

แล้วกลับไปทำงานบ่ายโมงบ่ายสองให้มันแบบช่วงประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงแจกเงี้ย

เพราะว่าตอนนี้มันเกินกำลังไม่ใช่เกินกำลัง
มันเกินเร็วเกินคาดที่เราคิด
คนหล่อใจบุญจริง ๆ นะคะ ชอบภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ ที่แบบว่าถอดเสื้อแกร้อนอะนะคะ
แล้วก็นั่งนับเงินเนี่ยค่ะภาพนี้แหละค่ะ
เขาทอดหมูกรอบมาทั้งวัน เออเขาก็ต้องใส่ปกปิดแล้วมันก็ร้อนไง
แล้วพอแบบมางับเงินแล้วมันแบบร่างกายแบบเย็น
คือต้องบอกว่าคุณอาร์ตเนี่ยเขาเป็นคนที่มีแต่ให้นะ
จากจะให้หมูกรอบแล้วยังทำให้พี่แจ๊คมีความสุขด้วย เขาเรียก
เขาเรียกว่าเป็นบุญตายามวันหยุดแบบนี้นะคะ
แจก สองพันห้าร้อย กล่อง เอาอีกแล้วคุ้นๆ

สองพันห้า สองห้ามาอีกแล้วโอ้โห มันมีความเกี่ยวยงกันแบบไหนก็
ไม่รู้คุณผู้ชมเออนะคะ